จากอุบลไปที่ศรีสะเกดนะคะ
สาวใหญ่ร่างเล็กตอนนี้ป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมนะคะ
แต่ว่ามีความหวังอยากจะเจอศิลปินในดวงใจ
เพื่อที่จะยื้อชีวิตต่อไปอีกนะคะ
ศิลปินท่านนั้นเป็นใครนะคะไปติดตามจากทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
สวัสดีค่ะ อะป๊าดเพิ่น เพิ่นได้ยินเขาอยู่ติ โอ้ย จักปีล่ะ ปีกว่าล่ะมั้ง จ้า ได้ยินอยู่เนาะ ค่ะ จ้าคิดฮอดคือกัน คิดฮอด

ยังเหมือนเดิม ยังคือเก่าอยู่ บ่เนาะ ของใคร ของ

จ้า นักร้องในดวงใจเด้อเนี่ย เหรอคะ?
วันธนาองค์สามวัยห้าสิบปีชาวศรีสะเกษ
โทรศัพท์ไปขอเพลงจากดีเจวิทยุเป็นเพื่อนคลายเหงา
หลังป่วยมะเร็งเต้านมมานานนับปีจนกลายเป็นเพื่อนซีกับดีเจ
ชีวิตวันทนาเกิดมาอาพับรูปร่างเล็กผิดปกติสูงเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดเซนติเมตร
น้ำหนักแค่ ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม ฐานะยากไร้
ต้องอาศัยบ้านหลานสาวในบ้านภูมิสลอนหมู่สองตำบลเสาทงชัย
อำเภอกันทรลักษณ์เป็นที่ซุกหัวนอน
ด้วยร่างกายไม่สมบูรณ์เรี่ยวแรงมีน้อยงานที่วันธนาพอทำได้คือรับจ้างพาย่าคา
และค่าแรงวันละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท
ปีที่ผ่านมาชีวิตรันทศของวันทนาถูกเผยแพร่ผ่านสื่อ
มีผู้ใจบุญโอนเงินเข้าบัญชีมาบ้าง ทุกบาทถูกนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาที่โรงพยาบาล

ดนตรีในหัวใจเป็นความสุขเล็กของวันทนาโดยเฉพาะเสถียรทำมือ
ศิลปินเพื่อชีวิตคนโปรด ทุกผลงานเพลงเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจดวงน้อยดวงนี้
วาเลนไทยที่ผ่านมาเสถียรทำมือร่วมร้องเพลงโชว์ในงานแต่งบนผาหมออีแดง
ความลำบากในการเดินทางทำให้วันธนาพลาดโอกาสพบศิลปินในดวงใจ
แต่ความตั้งใจที่แน่วแน่ วันธนาหาทางติดต่อกับศิลปินคนโปรดจนได้ พร้อมบอกเรื่องราวความในใจ
เสถียรทำมือไม่ทำให้เธอผิดหวัง รับปากจะไปเยี่ยมมณฑนาหนึ่งเมษายนนี้
ตามคำขอสุดท้ายของผู้ป่วยมะเร็ง
รู้สึกดีใจอบอุ่นคิดว่า
ได้สมหวังแล้ว อยากจะเจอมานานแล้วอยากจะพบอาจารย์มานานแล้ว
ชอบเพลงมากทุกเพลงที่ร้องออกมาโดนใจค่ะแล้ว

นาทีนี้วันทนาได้แต่นับถอยหลัง
อีกแค่เจ็ดวันก็จะได้พบศิลปินในดวงใจ

ให้มีแรงฟันฝ่าโรคร้ายต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
อย่าคิดว่าเป็นคนอื่นไกล